มีหนุ่มคนนึงเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งหมูกระทะ
แล้วเสียงท่อมันแรงเพื่อนบ้านรำคาญ
เครื่องแรงเครื่องมันแรงเตือนแล้วเตือนอีกไม่ยอมไปปรับแก้ว
บอกว่าเป็นรถเพื่อนแต่เพื่อนบ้านเป็นตำรวจฮะ
เอาเก้ามอมอบุกเข้าไปยิงเสียชีวิตคาที่สี่นัดเลยครับ

ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อยมีเพื่อนบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ
มิว มิวหลบมาดิ มิวหลบ บอกว่าเป็นคลิปที่

ชุดแรกเนี่ยสี่นัดและสุดท้ายอีกหนึ่งนัดแต่โดนตัวไปเนี่ยสี่นัด
แล้วคนโดนยิงเสียชีวิตคาที่คุณผู้ชม

คือเพื่อนบ้านเนี่ยเขาตามไปดูแล้วก็ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้นะครับ
คือพอยิงปุ๊บทุกคนก็โอ้โหวิ่งหนีตายกัน
ละหมานทีเดียวเพราะว่าจะถูกลุกหลงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
เพราะว่าผู้ลงมือไม่ฟังเสียงใครห้ามปรามเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เองนะฮะ
ในชุมชนศรีมณฑลสามัคคีถนนพุทธมนตรสายสี่
เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
บ้านหลังเกิดเหตุเปิดเป็นร้านส่งหมูกระทะ
ทีนี้พอเกิดเหตุปุ๊บตำรวจสนธรรมศาลาไปถึง
พบศพนายเกรียงศักดิ์สอนทองอายุสามสิบห้าปี
เขาเป็นคนงานส่งหมูกระทะนอนหงายอยู่บนถนนหน้าบ้าน
มีแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมสี่นัดที่ตัว
ด้านหลังท้ายทอยหน้าอกแขนขวา
และมีปลอกกระสุนตกเกลื่อนอยู่หน้าบ้าน
สอนทองบ่อเจ้าของร้านหมูกระทะ
ผู้อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้

สนเดียวกันกับเจ้าของพื้นที่ที่มาตรวจสอบนี่แหละนะฮะ
บ้านอยู่ติดกันหนึ่งหลังเอง
ก่อนเกิดเหตุนายเกรียงศักดิ์นำรถมอเตอร์ไซค์ของลูกน้องอีกคน
ที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้สี่วันก็ขี่ไปทำธุระ
แล้วก็ไปเจอกันกับมือปืนเนี่ยคือดาบตำรวจสิริมงคล
ดาบตำรวจคนนี้บอกว่ารถที่ขี่มาเนี่ยมันเสียงดัง
เอาไปเปลี่ยนท่อใหม่หน่อยตอนนั้นก็รับฟังกันไปก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
กระทั่งนายเกรียงศักดิ์ขี่รถกลับมาถึงบ้าน

ไปเจอกับดาบตำรวจคนนี้อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเดิม

แต่ผู้ตายพยายามอธิบายว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของผมนะฮะเป็นรถของเพื่อน
แต่ว่าดาบตำรวจสิริมงคลไม่พอใจคุณผู้ชม
ชักปืนที่อยู่ที่เอวออกมารัวยิงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปไปนะฮะ
นายเกรียงศักดิ์พยายามวิ่งกระเสือกกระสนหนีตายเข้าไปในบ้าน
แต่ว่าดาบตำรวจคนนี้ยังตามเข้าไปยิงซ้ำก่อนจะหลบหนีไป
นะครับทางด้านของพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ภายในวันนี้จะมีการขออนุมัติหมายสารออกเป็นหมายจับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพร้อมเตรียมประสานด่านตรวจ
แนวชายแดนป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศ
ล่าสุดก็ยังไม่มีการติดต่อเข้ามอบตัวนะครับ
ส่วนการดำเนินการทางวินัยทางด้านของกองบังคับการตำรวจนครบานเจ็ด
อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
แล้วก็น่าจะมีผลให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ